ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องติดตามกันต่อนะครับว่า
สารปกครองจะรับคำร้องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นฟ้อง
ให้มีคำสั่งให้บริษัทปตทจำกัดมหาชน
คืนทรัพย์สินที่เหลืออยู่ ห้าหมื่นสองพัน ล้านบาท

ภายหลังจากแปรรูปเป็นบริษัทจดทะเบียน

หลังจากที่ผู้ตรวจการแผ่นดินระบุนะครับว่า
ได้ตรวจพบการรายงานผลอันเป็นเท็จต่อสารปกครองสูงสุด
ขณะที่ที่ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่

ก็ยังคงยืนยันว่าคำสั่งของสารปกครองสูงสุด

โดยนายสุพศเหล่าสุอาภาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่
สำนักกฎหมายบริษัทปตทจำกัดมหาชนยืนยันนะครับว่า
ที่ผ่านมาปตทเคารพและปฏิบัติตามคำสั่งสาร
ได้ส่งคืนทรัพย์สินท่อส่งการ์ดธรรมชาติ
ให้แก่กระทรวงการคลังตามเงื่อนไข
คำพิพากษาของสารปกครองสูงสุดครบถ้วนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งสารปกครองสูงสุดได้มีคำสั่งถึงที่สุด
ส่วนประเด็นที่กล่าวอ้างกันว่าคำสั่งของสารปกครองสูงสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม
อาจจะไม่ถูกต้องเนื่องจากไม่ได้แนบความเห็นของสตงเข้าไปด้วย
มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้น
สารปกครองสูงสุดได้ชี้แจงแล้วว่าการแนบความเห็นของสตงดังกล่าว
ไม่เกี่ยวกับการพิจารณาของสารปกครองสูงสุด
เนื่องจากเป็นหลักเกณฑ์ที่คณะรัฐมนตรีกำหนด
ก่อนหน้านี้นะครับนายศรีราชาวงศาลยางกูล
ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินได้แถลงมติของผู้ตรวจการแผ่นดินว่า
ยื่นฟ้องกระทรวงการคลังกระทรวงพลังงานและบริษัทปตท.

โดยมีผู้ถูกฟ้องจำนวน สิบเอ็ด ราย
และไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย
เพื่อให้สารปกครองพิจารณาวินิจฉัยและมีคำสั่ง
เพิกถอนมติคณะรัฐมนตรีในอดีต
เกี่ยวกับการส่งมอบทรัพย์สินของบริษัทปตท.
ให้กับกระทรวงการคลังจำนวนไม่น้อยกว่า ห้าหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท
นายศรีราชาระบุด้วยนะครับว่าสาเหตุที่ต้องตรวจสอบ
เพราะสารปกครองสูงสุดมีคำพิพากษา
แบ่งแยกทรัพย์สินในส่วนที่เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน
แต่จากการตรวจสอบการดำเนินการกลับพบว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ได้ร่วมกันรายงานผลการดำเนินการอันเป็นเท็จต่อสารปกครองสูงสุดครับ